คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ขับไปแล้วก็ไปเจอกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มหนึ่ง

เสียชีวิตไปสามศพด้วยกัน

ตอนขับรถมาตอนไปเจอเมาแล้วขับ
ประกันไปตรวจสอบรายชื่อของรถ
เอ้าทำไมไม่ตรงกันกับคนขับ
คือไม่ใช่ชื่อของดาบตำรวจ

แล้วก็แอบนำมาขับใช้ส่วนตัวนะครับ

นายดาบตำรวจมงคลทองสุก
สังกัดสพธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นกลุ่มเด็กซิ่งรถจักรยานยนต์
ขับสวนมาตามถนนแล้วก็หลบไม่ทัน

โดยผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายกับเด็กหญิง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
บนถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองธวัฒน์บุรีโพนทองครับ
หลังเกิดเหตุญาติของเด็กที่เสียชีวิตต่างตั้งคำถามว่า
เป็นเพราะดาบตำรวจคนนี้เมาหรือเปล่า
เพราะว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่มีการช่วยเหลือคนเจ็บเลย
แถมมีการคว่างขวดเบียร์ใส่ด้วย
รวมทั้งเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นตำรวจด้วย
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุ
ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสองเลนรถเนี่ยวิ่งสวนกัน
ตรงจุดที่เกิดเหตุยังคงมีคราบเลือดกองอยู่ที่พื้นทั้งสองฝั่ง
แล้วก็มีชิ้นส่วนของรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ตกกระจัดกระจายอยู่ทั้งสองข้างทาง
แล้วก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมาจุดเกิดเหตุเข้าไปสอบถาม
กลุ่มวัยรุ่นก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนของผู้ตาย
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุไม่ได้ขับรถมาด้วยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ทีนี้นักข่าวเราไปสอบถามนางออนชุรีพั่งพันศรี
เป็นน้าของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตอายุสิบสี่ปี
กระทั่งสักประมาณสี่ทุ่มมีคนโทรมาบอกว่าหลานเธอเนี่ย
ชีวิตแล้วก็เสียใจมากไม่คิดว่าต้องมาเสียหลานไปซึ่งอายุแค่สิบสี่ปีแล้วใกล้วันเด็กด้วย นะฮะยิ่งมารู้ว่าคนขับชนเนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็เมาด้วย แล้วกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าสอบถามจากคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจคนนี้ไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุมีคนมารับแล้วก็ออกไปเลยนะครับ ค่ะ คือตามภาษาเด็กที่เขาขับรถคุยกันไปแล้วมีรถคันรถเก๋งอะ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้เขาว่าเป็นตำรวจอยู่แถววัดบุรี
ขับมาชนประสานงานเต็มเต็มเลยอะสามคันแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็โยน
ตามที่เขาเห็นนะคนอยู่ในเหตุการณ์แถวนั้นเห็นว่าโยนขวดเบียร์ใส่หลานเขาด้วยเพราะบ้านไอ้คนที่ว่าตายคนหนึ่งอยู่แถวนั้น
คนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นรถประสานงานกันเขาก็รีบวิ่งไปดู
มันเป็นหลานของเขาพอดีไอ้คนที่เห็นน่ะ
คนนี้มันก็ไม่ดูมันก็ไปเลยมันก็จอดรถทิ้งไว้
แล้วทำไมเขาถึงไม่อยู่ในที่เกิดเหตุครับผม
คิดว่าเขาเมานะคะเมาเห็นว่าเมาเหล้าเลยเมาเต็มที่เลย
คือเดินไม่คนที่อยู่ที่แถวนั้นมันเป็นโรงงานมันจะเป็นร้านอาหารอยู่ด้วย
อยู่ข้างเขาเห็นไงเห็นว่าเมาแล้วเขาก็ไปเลย
มันจะมีคนมารับอยู่ คือคิดว่าเขาอาจจะโดนเป่ามากกว่า
เพราะเขาเพิ่งไปเมื่อเช้านี้มันเป็นเขตพื้นที่ของเขารับผิดชอบด้วยไงพี่
เรารวบรวมข้อมูลจากพยานต่างนะฮะ
แล้วก็มาจำลองให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
จากพยานที่มีการสอบปากคำแล้วก็จากที่นักข่าวลงพื้นที่ไป
เริ่มจากเหตุการณ์นี้มีเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีคุณผู้ชม
เป็นกราฟิกแบบนี้นะครับพร้อมกับเพื่อนนะ
เป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปีอีกสองคน
ขี่รถมาเป็นกลุ่มแบบนี้มากันสามคัน
เรียงหน้ากันดากันมาเรียงแบบหน้ากระดาษแบบนี้
ขี่กันไปคุยกันไปแล้วก็ไปเจอกับรถเก่งของดาบตำรวจคนนี้
บนถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองธวัฒนบุรีพานทองนะฮะที่โพนทองนะครับ
ออกมาจากสพธวัฒน์บุรีกระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยครับ
รถเก๋งชนเข้าไปกับกลุ่มของรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นสามคัน
เสียชีวิตทันทีสามคนเลยครับ
นอนกระจัดกระจายกันแบบนี้คนละทิศคนละทาง
รวมทั้งรถจักรยานยนต์ก็กระเด็นตกไปอยู่ริมถนนด้วย
ส่วนรถเก่งเนี่ยจอดอยู่คร่อมเลนอยู่ตรงกลางเลยครับ
ขณะที่นายเจนวิทย์เพชรทะเลซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประกันภัยบอกว่า
คือตอนเช้าไปพูดคุยกับดาบตำรวจมงคลเล่าให้ฟัง
กินเหล้าจากโรงพักมาแล้วก็หลับ
กระทั่งเพื่อนมาปลุกปลุกเสร็จปุ๊บขับรถกลับบ้าน
แล้วก็แวะซื้อนมเปรี้ยวที่ร้านกินนมเปรี้ยวเข้าไป

พอไปถึงจุดเกิดเหตุมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนมา
แล้วก็ชนเข้าไปครับเพราะมองไม่เห็น
ส่วนประเด็นที่บอกว่ารถเก่งคันนี้เป็นรถของกลาง
นำไปใช้ส่วนตัวเรื่องนี้ไม่แน่ใจ
แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าชื่อของเจ้าของรถไม่ใช่ดาบตำรวจมงคลด้วยนะครับ

ขี่ย้อนสอนมาสามสี่คันขี่แข่งกันมา
แล้วแกหักหลบหักหลบก็มาชนอยู่เลนของมอไซค์ แล้วทำไมมันมีข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุแล้วแกไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเหมือนก็มีคนมารับไป อันนี้

คู่กันมาสามคันอะ ขี่อยู่ในเลนไหนพี่ แกบอกจะเรียนมอไซค์นั่นแหละ

เลนมาหาแกแกก็เลยหักหลบแล้วไปชนอยู่เลนเขานั่นแหละ
มานะฮะชื่อเจ้าของรถนะ คุณสมพงษ์ ชื่อเจ้าของรถรถรถคันเกิดเหตุอะ คุณสมพงษ์บำรุง
ผู้ขับขี่คือคุณทองสุกดาบตีทอง
ครับ ทองตึกมงคลกองสุข อ่ารถที่มันมีกระแสข่าวว่ารถที่รถบีเอ็มคันเนี้ย ไม่ใช่รถของแกเป็นรถของกลางเนี่ยจริงๆไหมพี่ อันนี้ผมไม่ทราบ

โทสมศักดิ์เกตพิบูลสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีสพธวัฒน์บุรีบอกว่า
ตอนนี้แจ้งข้อหาไปแล้วกับดาบตำรวจมงคล
ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายมีผู้บาดเจ็บและถึงแก่ความตาย
ส่วนไม่แจ้งข้อหาเมาแล้วขับเนื่องจากว่าการตรวจสอบแอลกอฮอล์แล้วคือมันไม่เกินไม่เกินค่าที่กำหนด
ก็เลยไม่ได้แจ้งข้อหานี้ไปนะครับแต่ว่าต้องรอตรวจสอบว่ารถนั้นเป็นของใครด้วยนะครับ